พูดถึงเรื่องราวของเลสเตอร์นะครับซึ่งจะมีโอกาสได้เล่นกับเอเวอร์ตันนะครับ
ซึ่งเอเวอร์ตันนั้นถามว่าวันนี้พวกเขานั้นต้องการให้ผลการแข่งขันมากมาย
ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าท้ายเกมมีความสำคัญมากยิ่งกว่ากับการฉลองแชมป์ของเลสเตอร์นะครับ
ไปติดตามกันหน่อยนะครับกับเรื่องราวบรรยากาศการฉลองแชมป์ล่าสุดพร้อมความเคลื่อนไหวจากคุณไกรสอนเกศสมครับ
ซึ่งเป็นการทบทวนแท็กติกต่างๆในเกมที่จะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้ครับ
ซึ่งเป็นห้องที่ทำความเย็นสูงถึงลบหกสิบห้าองศาเซลเซียสและลบหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาเซลเซียส
ละอองน้ำแข็งเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บให้หายเร็วขึ้น
แต่ให้บันทึกภาพได้เฉพาะช่วงอบอุ่นร่างกาย
ส่วนการขึ้นเกมไม่อนุญาตให้บันทึกภาพเนื่องจากเป็นการซ้อมแท็กติกเพื่อเตรียมเผด็จศึกทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินในบ้าน
ด้านบรรยากาศในเมืองเลสเตอร์แฟนบอลต่างตื่นตัวและรอคอยเกมสำคัญที่จะมาถึงในช่วงเย็นวันนี้
ตามบ้านเรือนร้านค้ารวมทั้งสถานที่สำคัญมีการประดับประดาธงประจำสโมสร
ป้ายแบนเนอร์รวมทั้งสติ๊กเกอร์ร่วมยินดีที่ทีมฟุตบอลประจำเมือง
สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยแรก
ซึ่งตรงกับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของอังกฤษ
คาดว่าแฟนบอลจะออกมารวมตัวกันอย่างคับคั่ง
เพราะหลังจากจบเกมนี้จะมีพิธีมอบโทรฟี่พรีเมียร์ลีก
ไกรสอนเกียรติสงทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษครับ Leicester City.